ไปยังออกยังออกยัง ออกแล้วมั้งนะฮะ ออกไหม
แต่ก่อนที่จะออกเนี่ยอาการเขาเป็นแบบนี้

อายุสี่สิบสามปีนะเขาก็มีอาการแบบนี้
แล้วก็บอกถูกผีหลอกถูกผีเข้า

พอชาวบ้านเห็นชาวบ้านเขาก็กลัวไง
ว่ามีคนที่มีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองพัทยาก็มาถึง
ปรากฏผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในอาการตัวสั่นร้องห่มร้องไห้
พูดจาพร่ำเพ้อฟังไม่ได้สับนะฮะท่าทางก็แปลกนะครับ
แต่ตำรวจจับใจความบอกว่าเขากลัวผีถูกผีผู้หญิงเข้าสิง
แล้วก็ร่ายรำตัวอ่อนแบบนี้ตลอดเวลาพูดออกมาเป็นเสียง
คล้ายผู้หญิงนะฮะบอกว่าโอ๊ยน่ากลัวน่ากลัวอะไรแบบนี้นะครับ

ตำรวจคนซ้ายหันไปถามคนขวาคนขวาหันไปถามคนกลาง

นี่ตำรวจนายนี้ออกอิทธิฤทธิ์เลยคุณ
เอาน้ำมาแก้วหนึ่งพนมมืออมน้ำพูดลงไปแบบนี้
ส่วนคนเสื้อเหลืองถามว่าผีออกไหมออกไปแล้ว
พอได้สติบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้กลิ่นอะไรครับคุณตำรวจ
ใช่กลิ่นน้ำลายคนตำรวจหรือเปล่า ไม่ใช่นะอันนี้ผมเติมเองนะฮะ
แต่ปรากฏว่าเหมือนสามารถไล่ผีได้จริงเพราะว่าเริ่มพูดจารู้เรื่อง
ตำรวจก็เลยสอบถามที่อยู่แล้วก็ต้องเป็นห่วงเลยฮะ
พาส่งกลับที่อยู่ที่พักอย่างปลอดภัยนะครับ
ทีนี้รอปภของคอนโดซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนกรีดร้องดังสนั่นอยู่หน้าคอนโด
ก็เลยรีบออกมาดูจนพบว่าเป็นผู้ชายคนนี้
แล้วเขาเป็นลูกบ้านด้วยนะ
ลูกบ้านของคอนโดนะที่รอปภเขาอยู่นะครับ

อาการท่าทางแปลกแล้วพูดแต่ว่ากลัวแล้วกลัวแล้วมีผีผู้หญิง
หน้าแววตาก็เหมือนถูกผีผู้หญิงเข้าเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการนำไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะ
แล้วก็ฝากญาติหรือว่าคนดูแลด้วยนะครับ